คุณผู้ชมผมอยากให้น้องกลุ่มที่มีเรื่องในคลิปนี้
ดูข่าวต่อไปนี้เป็นตัวอย่างแล้วถามคุณมิ้นก่อนว่าตอนคุณมิ้นเรียนจบเนี่ย
คุณมิ้นฉลองน้องมิ้นฉลองแบบไหนวิธีการฉลองแบบเฮ้ยเรียนจบแล้วแบบนี้ฮะ
ก็เกณฑ์เพื่อนมาไปนั่งกินข้าวฟังเพลงพ่อแม่โดยครอบครัวครอบ
ครัวแล้ว ก็เพื่อน นั่งกินข้าวใช่ปกติ ก็เป็นการเลี้ยงฉลอง ปกติ นะฮะ หนุ่มคนนี้เรียนวิศวกร
อะแต่เขาเรียนแปดปีถึงจะจบ เรียนแปดปี อุ้ยนานเหมือนกัน
ทีนี้พอจบปุ๊บเขาบอกว่าจบทั้งทีโลกต้องจำ
มันจบธรรมดาไม่ได้เขาฉลองการเรียนจบแบบไหนไปดูภาพครับ
นี่ไงถ้ามันหาเสียงจริงอะ เห็นป่ะเบอร์แปด
เป็นไง คุณนายกเขายังไม่หาเสียงนะ ไม่ใช่หาเสียง
ไม่ใช่เหรอ แต่เป็นขบวนแห่ว่าผมเนี่ยเรียนจบแล้ว
โอ้ยลงทุนแท้ อ๋อแปดโถโถโถโถ เบอร์แปดไม่ใช่นะแปดปี
เรียนมาแปดปีด้วยความที่ตรากรำมานานเครียดมานาน
พ่อแม่ก็เหนื่อยส่งเอาแบบนี้จบทั้งทีโลกต้องจำฮะ เออดีดีดี
มองแว๊บนึกว่ารถหาเสียงหรือเปล่าพักอะไรสีฟ้าเนี่ย
ดูสิคุณมีใส่พวงดอกไม้ดาวเรืองที่คอด้วยอะ แต่ว่าเป็นขบวนรถแห่
เรียนจบของนายสิริกรถนอมทรัพย์บัณฑิตวิศวกรโยธามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร
ก็เลยอ้าวคิดว่าทำยังไงให้โลกจำนี่ทำเหมือนป้ายหาเสียง
เหมือนรถหาเสียงฉลองมันซะเลยคล้องพวงมาลัยดอกดาวเรืองซะเลย
แบบนักการเมืองประดับทงรอบรถมีป้ายไวนิวติดข้างรถ
มีภาพของหนุ่มคนนี้ในชุดคุยข้อความว่าปลดล็อกวิศวกรโยธา

ล็อกเพราะว่าเรียนมาแปดปีจบสักทีแบบนี้นะฮะ
แล้วก็ยังมีช่องหมายเลขแปดเขียนกากบาทเอาไว้ชื่อนายสิริกรถนอมทรัพย์
แล้วที่มันพีคสุดก็คือสโลแกนครับคุณผู้ชม
โลแกนของหนุ่มคนนี้คือเรียนจริงจบจริงแปดปีที่รอคอย
เหมือนหาเสียงเรื่องของนโยบายการเมืองนะ

ระหว่างที่ขบวนเคลื่อนไปก็มีกองเชียร์ดักรอข้างทางถือลูกโป่งไปยืนเต้นต้อนรับหน้าขบวนแห่
ก็คึกคลื้นเป็นอย่างมากจนทำให้บางคนคิดว่าเอ๊มันเหมือนหาเสียง
แรกคนก็เฮ้ยพักไหนมามาได้หรือเปล่าแบบนี้
ถามคำเดียว อายไหม อืม
เขาบอกว่าเขาเขิน เขาแค่เขินครับ
แค่เขินแต่ก็อยากให้โลกจำว่าผมเรียนจบวิศวะมาแปดปีอะอืมเนี่ย
น้องที่ทะเลาะกันเมื่อกี้ เรียนแบบนี้ดีกว่าครับ

จากที่วิ่งฟันกันวิ่งยิงกันแห่ว่าเรียนจบดีกว่าเท่กว่าเยอะเลย
ตีกันดีกว่า เออนะครับ